คุณผู้ชมคะดิฉันเนี่ยตกใจมากเลย
ใครคะใครใครใคร
ทำผู้ชายคนนึงน่ะร้องไห้ได้คุณผู้ชม
การที่ผู้ชายจะร้องไห้ได้เนี่ยนะต้องเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ

โพสต์โดยพี่บอลเชิญยิ้มเป็นคนโพสต์

ทุกคนเกิดเรื่องแล้ว

ติ๊กต็อกโดนแบน

เก้าขวบกำลังตีแผนอยู่
ครับ ทีนี้แม่สมก็จะเข้าห้องน้ำ

มีอันใหม่ไหมอะ เนี่ยมันใหม่อยู่นี่นะ

ไปไปเนี่ยโอ้ เนียนใหม่เหลือห้าสิบกว่าคนเลย

ใหม่ชื่อเฮฮาไลท์ ภาษาอังกฤษก็เฮฮาแล้วก็ห้าห้าห้าไลท์
ทำมาหลายวันแล้วขึ้นแค่ห้าสิบกว่าคน ทุกคนครับ ไปเถอะ ไปเถอะนะ
ไปตามนะทุกคนนะ ฉันดูด้วยเนี่ยฉันก็จะร้องไห้ตามไปด้วย
ติ๊กต๊อกโดนแบน คนมันเสียใจคือแกกำลังไลฟ์ติ๊กต็อกอยู่ไง
แล้วอะไรก็ไม่รู้ใช่ป่ะไปช่วยเพื่อนเพื่อนเห็นตะขาบแล้วเหมือนแบบว่าปล่อยใครก็ไม่รู้อยู่คนเดียว
ติ๊กต๊อกมันมีระบบอัตโนมัติไงก็เลยแบนนโย่งไป อาจจะเป็นภาพหวัดเสียวอะไรเงี้ย
แล้วคนก็หายไปหมดเลยพอกลับมาอีกทีอ้าวคนติดตามฉัน
คนดูเป็นแสนแสนหายวับไปกับตาล่าสุดเนี่ยมีแค่ห้าสิบคน

คุณผู้ชมค่ะคุณสองคนค่ะรออะไรอยู่ล่ะคะ
เป็น เป็นกำลังใจให้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะนะ
บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าโอ้โหบอกเลยว่าโอ้น้าเนี่ยรู้สึกเสียดายจริง
เสียใจที่ถูกบล็อกนะก็เลยฝากบอกกับแฟนแล้วกันว่าโอ๊ยโซเชียลจ๋า
เราเนี่ยนะมาช่วยกันกดติดตามกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าอะไร
นางอยากมอบความสุขสนุกผ่านเสียงเพลงให้
ติดตามกันเยอะๆนะจ๊ะ ไปฟังเสียงน้าจ้า ช่วยจุดกดติดตาม TikTok อันใหม่นะเฮฮาไลท์นะเฮฮา
เผื่อใครฟังไม่ทันเลขมันมีตัวเลขตัวเลขอยู่
คงตะขาบเข้าไปมันมีเลขหกมีเลขหกมีเลขสี่มีเลข
สี่ อ๋ออันนี้เป็นบ้านเลขที่นะ
แต่ล่าสุดนี่คนติดตามมานี่เท่าไหร่ประมาณสามหมื่นเจ็ดแล้วป่ะ
ใช่สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยปังอยู่นะ
โอ้นะคะ เป็นกำลังใจให้นานนะจ๊ะ